ของภัยสังคมกันหน่อยนะคะชี้เป้าไปเลยค่ะ
บ้านบะเคตำบลโพทองอำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ด
เขาบอกว่ามีผู้ชายคนหนึ่งนะคะบอกว่า
มายืมสายชาร์จมาหาพี่จอยพี่จอยอยู่บอมาหายืมไม่ยืมสายชาร์จ

ใช่แต่สรุปสุดท้ายนะคะพอไม่ได้สายชาร์จค่ะ
แก้ผ้าแล้วก็ไปหลบซ่อนตัวอยู่ในบ้านเขาอะ
มาดูลำดับเหตุการณ์พฤติกรรมของเขาก่อนนะ

จอยพี่จอยมายืมสายชาร์จพี่จอย

ลงมาเท่านั้นแหละพี่จ่อยไม่ออกมา

หลังจากนั้นนะคะเขาเริ่มถอดเสื้อถอดผ้าค่ะ
แน่ถอดแล้วถอดแล้ว
แล้วหลังจากนั้นเข้าไปอยู่ในบ้านของคนนี้
สรุปสุดท้ายบ้านหลังนี้มีคนอยู่นะ

คนที่อยู่เป็นผู้หญิงค่ะเขาอยู่กับลูกสาว

มาเจอกันตรงนี้และต้องยอมใจผู้หญิงคนนี้
เพราะเธอเอาขวานค่ะ
หยิบขวานมามาขู่ผู้ชายคนนี้เนี่ยนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้น ยี่สิบสาม ตุลาคมที่ผ่านมาค่ะ
ไล่มาเลยนะไล่ตั้งแต่จุดข้างบ้านที่เจอ
ตั้งแต่ใส่กางเกงแล้วก็เอาเสื้อพาดบ่า
ไล่มาถึงหน้าบ้านจนใส่เสื้อ

หลังจากนั้นค่ะผู้ชายคนนี้ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไป
ที่บอกว่าเป็นภัยสังคมเพราะตอนนี้ยังไม่รู้เลยนะ
ใครมาจากไหนแล้วหนีไปไหนตอนนี้

เนี่ยเขาบอกผู้หญิงคนนี้เขาบอกว่าตกใจกลัวมาก
ตอนนั้นอยู่ชั้นสองของบ้าน
อยู่กับลูกสาววัยเป็นฝาแฝดนะวัยสองขวบนะคะ

พี่จอยอยู่ไหมมายืมสายชาร์จ
ตะโกนกลับไปเธอก็ตะโกนกลับไปนะพี่จอยไม่อยู่พี่จอยไม่อยู่
เธอบอกแบบนี้ได้ยินประโยคสุดท้ายที่ผู้ชายคนนั้นพูดบอกว่า
ขอเข้าห้องน้ำหน่อยหลังจากนั้นก็เงียบไปเลย
จังหวะที่เงียบไปนี่แหละแม่โทรมาค่ะแม่โทรมาถามว่า
คือแม่บ้านอยู่แถวเดียวกันนะนะ มีคนแปลกหน้าเข้ามาบ้านไหมเธอก็เริ่มเอะใจ
มีเธอบอกแม่ไปว่ามีหลังจากนั้นแม่บอกว่าไปหาอาวุธไว้เลยมาป้องกันตัว
เธอก็เลยเข้าไปในครัวค่ะไปหยิบขวานมา กลั้นใจเดินดูตามห้องต่าง
สรุปไปเจอผู้ชายคนนี้ซ่อนตัวอยู่ในห้องใต้ดิน น่ากลัวมากนะ
ตั้งสตินะคะบอกออกมาฉันไล่ให้ออกมานะ ผู้ชายคนนั้นออกมาแต่สภาพล่อนจ้อนเลยค่ะ
กลัวเหมือนกันช่วงเวลานั้นหนีไปหลบเหมือนกันนะตั้งสติรอบสอง
ออกมาแล้วก็เอาขวานมาขู่จนไล่ผู้ชายคนนี้ออกจากบ้านไปได้นะคะ
บอกว่าผู้ชายคนนี้ตอนที่คุยถือขวานไปด้วยคุยไปด้วยเนี่ยพูดไม่รู้เรื่อง
ตาขวางด้วยเหมือนคนเมา ดูเดินสิเดินยังไม่ค่อยปกติเลยเดินดีดยังไง
รู้บอกไม่ถูกเหมือนกัน แน่ค่ะดีดยังไงก็ไม่รู้อะเน
เหมือนรองเท้าติดสปริงเลยน่ะ หลังจากนั้นนะ
ขี่รถจักรยานยนต์หลบยนต์หลบหนีไปแม่กับญาติมาพอดีค่ะ
บอกว่ามันกลัวมากตำรวจช่วยหน่อยเอาภาพจากกล้องวงจรปิดไปแจ้งความไว้แล้วนะคะ
ที่สพโพนทองให้เร่งติดตามตัวผู้ชายคนนี้และฝากเตือนไปด้วย
ใครที่อยู่บ้านเนี่ยโดยเฉพาะเด็กผู้สูงอายุผู้หญิง
ปิดบ้านให้มิดชิดไปเลยค่ะ อืมนั่นน่ะสิคะอันตรายจริงจริงนะ
อยู่บ้านคนเดียวหรือว่าอยู่บ้านกันแต่ผู้หญิงหรือว่าคนสูงวัยอะไรอย่างนี้